สังคมให้ความสนใจในขณะนี้ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก
อย่างที่ขึ้นด้านหลังของเราสามคน
หมอปลาขอขมาหลวงปู่แสงงดปราบอลัชชี
ก็เป็นประเด็นที่โอ้โหสังคมจับจ้องกันมา
หลังจากที่แต่ละสื่อเองก็มีการออกประกาศ
การตรวจสอบพฤติกรรมของผู้สื่อข่าวที่ไปทำงานต่าง
รวมทั้งหมอปลาเองนะฮะก็ล่าสุดเดินทางพาทีมงานไปขอขมาหลวงปู่
แต่ว่าการขอขมาในครั้งนี้เป็นการขอขมาต่อหน้ารูปของหลวงปู่
ไม่ได้เข้าไปถึงตัวของหลวงปู่แต่อย่างใดทำให้ลูกศิษย์ไม่พอใจ
โดยหมอปลาบอกว่าขอยุติการทำงานปราบอลัชชีเป็นการชั่วคราว
ไปติดตามและฟังเสียงบรรยากาศในช่วงของการขอขมาครับ นะโมตัสสะ ด้วยความประมาทพลั้งพลาด ด้วยความประมาทพลั้งพลาด ไม่ว่าจะโดยกาย วาจา หรือใจ ความผิดพลาดอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้แสดงล่วงเกิน ต่อองค์หลวงปู่แสง ไม่ว่าจะโดยกาย วาจา หรือใจ ความผิดพลาดอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้แสดงล่วงเกิน ต่อองค์หลวงปู่แสง ผู้เป็นพระมหาเถระ ผู้
พระมหาเถระ ขอหลวงปู่แสง ขอหลวงปู่แสง ท่านผู้

ในความผิดล่วงเกิน ทั้งหลายเหล่านั้น

ในภาพนี้เหตุผลที่อดีตพระภัยวันหรือว่านายภัยวันได้ไปแล้วก็นำกล่าวเนี่ย
เขาได้มีการบอกเอาไว้เนอะบอกว่าในฐานะเป็นกรยานมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
หวังดีก็เลยต้องพาทีมงานของหมอปลาแล้วก็ไปกล่าวนำในการขอเข้ามาหลวงปู่ท่าน
นะครับหมอปลาไปกับใครบ้างมีภรรยาทนายไพศาลคุณเบลขอบสนามคุณกันจอมพลัง
ก็ไปทำพิธีกราบขอขมาต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสง

ที่ทำพิธีขอขมาที่บ้านของเขาที่เพชรชบุรีเนี่ย
โดยที่ไม่ได้ไปขอขมาหลวงปู่ที่วัดนะฮะที่วัดป่าดงสว่างธรรมเนี่ย

เนื่องจากว่าตอนนี้เข้าใจว่ายังมีลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่พอใจ
แล้วถ้าเกิดไปก็คงจะไม่ยอมให้เข้ามาในพื้นที่หรอก
ทำพิธีที่บ้านดีกว่าเพื่อเลี่ยงการปะทะกัน
ถ้าเกิดไปมันอาจจะมีการปะทะกันอาจจะไม่ได้ทำพิธีก็ได้
แสดงให้เห็นถึงการขอขมาอย่างบริสุทธิ์ใจว่า

แล้วหมอปลาเองก็พร้อมขอโทษทุกคนทุกฝ่ายที่ทำให้ไม่สบายใจ
และจะขอปรับปรุงแก้ไขในการทำงานของตัวเองด้วย
รวมทั้งขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็มีการแนะนำกันไปตลอด
ซึ่งหากลูกศิษย์ของหลวงปู่อยากจะให้ไปขอคำมาท่านที่วัดหมอปลายินดีนะ
ส่วนการเดินหน้าปราบอรัชชีไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าพระสงฆ์ที่กระทำนอกรีดก็ตาม
ยังคงทำต่อแต่ช่วงนี้ขอพักเป็นการชั่วคราว
ไม่ได้หยุดไปเลยแต่ว่าพักก่อนเป็นการชั่วคราวเพื่อพิจารณาตัวเองด้วย

ตามที่ควรทำแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่ ครับครับ อะทีนี้ก็

หมอปลาและทีมงานรวมทั้งหมดห้าคนตั้งโต๊ะแถลง
สื่อมวลชนอยากจะถามไงตั้งโต๊ะแถลงในหลายประเด็น
โดยเฉพาะหมอปลาหมอปลาส่งนักข่าวเข้าไปจริงใช่ไหม
ทำไมถึงส่งเข้าไปแล้วไปสร้างหลักฐานขึ้นมา
แล้วก็มีการแอบถ่ายหมอปลาชี้แจงอย่างไร

หมอปลาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนี่นั่งกันเป็นแผงแบบนี้
ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีภาพเป็นหลักฐานที่ให้ผู้สื่อข่าวไป
เขาบอกว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนนะฮะ
ว่า พระเกจิดังไปจับเนื้อต้องตัวลักษณะคล้ายกับการไปลวนลามผู้หญิง
แต่การที่มีคนร้องเรียนมาอันนั้นมันไม่มีหลักฐานที่จะไปกล่าวหา
หรือว่าจะไปบ่งบอกได้ว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนทำ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกกลัวเพราะว่ามีพระนะฮะเยอะแล้วก็มีต้นไม้เยอะ
ทำยังไงดีหมอปลาบอกว่าก็เลยวานให้น้องแคทเนี่ยที่เป็นนักข่าวผู้หญิงเนี่ย
เข้าไปเป็นเพื่อนผู้เสียหายด้วย
โดยที่ตัวน้องแคทเนี่ยหมอปลาย้ำแบบนี้ว่าน้องแคทเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเขามีการเรียกน้องแคทเข้าไปแทน
หมายถึงว่าหมอปลาเขาหมายถึงท่านนะฮะทีนี้ก็เลยเป็นภาพที่ปรากฏตามคลิป
ยืนยันว่าการเข้าไปเนี่ยไม่ได้เป็นการจงใจสร้างหลักฐานใดทั้งสิ้น
อันนี้เป็นสิ่งที่หมอปลาอธิบายออกมาเมื่อวานนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะ
ก็ยังมีการอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วยบอกว่าทีมงานแต่ละคนที่ร่วมตรวจสอบ
แต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันตัวเขาหมายถึงหมอปลาเนี่ยนะคะ
มีหน้าที่เป็นผู้นำจัดแจงทุกอย่างเอง
กันจอมพลังแล้วก็เบลขอบสนามก็มีหน้าที่ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่
ส่วนภรรยาและทนายไพศาลไปด้วยแต่ทุกคนไม่รู้เรื่อง
แม้กระทั่งกลุ่มสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวด้วย
ทีนี้มีการพูดถึงประเด็นการลงโทษของต้นสังกัดให้นักข่าวสาวพ้นสภาพการเป็นนักข่าว
ประเด็นนี้หมอปลามองว่าบทลงโทษนี้รุนแรงเกินไป
โดยหมอปลาใช้คำว่าผู้สื่อข่าวสาวก็คือหมาตัวหนึ่งที่คาบเหยื่อไปให้เขา
พอคุณได้เหยื่อแล้วก็ฆ่าหมาตัวนั้นตาย
โดยระหว่างที่น้องผู้สื่อข่าวกำลังหางานกันจอมพลังจะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายของน้องเอง
ถ้าหากน้องอยากมาทำงานด้วยก็พร้อมให้ความช่วยเหลือโดยจะให้เงินเดือนตามที่เคยได้
แต่ตอนนี้หมายถึงผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไร
ขอพักผ่อนก่อน ฟังเสียงช่วงนี้บางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ ครับ สื่อทุกช่องนะฮะ ไม่ต้องสงสารผมเพราะทัวร์ลงผมบ่อย ผมน้อมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวซึ่งสื่อเนี่ยไม่รู้ เข้าใจนะแต่ก็พยายามให้ช่องอื่นเนี่ยทำเป็นบทลงโทษมั่ง ซึ่งเมื่อคืนพอผมรู้ว่า ตัวของน้องเนี่ยโดนไล่ออกนะฮะ
ผมก็โทรไปหาผู้บริหารก็คนหนึ่งผมก็อธิบายให้ฟังแต่เขาไม่ฟังผมแล้ว
แต่ผมก็อธิบายว่าผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
เพราะเรื่องนี้ที่ไอ้แคทมาโดนไล่ออกเนี่ย มันเกิดจากหมอปลา
สรุปอีกทีนะหมอปลาบอกว่ามีผู้เสียหายร้องเรียนมา
ก็เลยต้องการจะหาหลักฐานแต่การที่จะให้ผู้เสียหายไปคนเดียวก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ามีพระซึ่งเขาอ้างว่าเป็นผู้ชายเยอะแล้วที่นั่นมันมีต้นไม้เยอะ
ก็เลยให้นักข่าวคือน้องแคทเนี่ยเข้าไปด้วยแต่ที่หมอปลาแถลงคือ
หมายถึงตัวพระท่านเรียกน้องแคทเข้าไปก็เลยมีเกิดภาพตามนั้น
แต่น้องแคทไม่ได้รู้เรื่องหมายถึงว่าไม่ได้จงใจจะเข้าไปสร้างหลักฐานใด
อันนี้เป็นสิ่งที่หมอปลาพยายามอธิบายและบอกว่าถึงแม้น้องเขาจะโดนให้ออกจากงาน
แล้วก็พร้อมที่จะรับน้องไปทำงานด้วยใช่ไหมที่หมอปลาแถลงข่าวนะครับ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหมอปลาผิดน้องเขาไม่ได้ผิดนะครับ
ทีนี้คนที่นั่งข้างหมอปลาก็คือภรรยาหมอปลายอมรับว่ามีพฤติกรรมก้ามร้าว
เพราะว่าจะมีภาพเห็นว่าภรรยาหมอปลาไปยืนค้ำหัวท่านด้วย
แล้วก็ย้ำแบบนี้ว่าไม่ควรจะลอกเรียนแบบ
เพิ่งทราบว่าตอนนั้นหลวงปู่ป่วยซึ่งเขาเองก็ไม่ทราบนะ
พอทราบแล้วเขาบอกว่าโหใจหล่นตุ๊บเลย
ก็เลยหันไปถามลูกศิษย์ว่าทำไมไม่พาท่านไปรักษาล่ะ
เขาบอกว่าที่ตัวฟ้าเองไปชี้หน้าด่าไม่ได้ด่าหลวงปู่
แต่ด่าลูกศิษย์ที่นั่งข้าง
ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีการไลฟ์พูดคุยกันถึงร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาแก่นนำพักเศรษฐกิจไทย
ในการลงพื้นที่ทำให้สังคมบางส่วนสงสัยว่าเอ๊ะมีคนหนุนหลังให้คุณลงพื้นที่หรือเปล่า
หมอปลาชี้แจงเพิ่มเติมว่าไม่ได้รู้จักกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าแก่นำพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นการส่วนตัว
แต่เคยเจอกันครั้งเดียวในงานแต่งของจอมพลังเท่านั้นนะงานแต่งของกันจอม
เท่านั้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่หมอปลากับภรรยาชี้แจงนะครับ
มาดูอีกคนนึงนะคะนายอัธพลไข่ทองหรือว่าเบลขอบสนาม
ซึ่งเป็นนักจัดรายการกีฬาหนึ่งในคนที่ลงพื้นที่ไปกับหมอปลาเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการทำคลิปเล่นมุกก้าวล่วงหลวงปู่แสงจนเกิดกระแสดราม่าว่อนโลกโซเชียลเนี่ย
ล่าสุดเบลขอบสนามนี่ค่ะมีการไลฟ์นะคะ ยอมรับผิดกราบขออภัยหลวงปู่แสง ลูกศิษย์
ขอโทษสังคมด้วยโดยจะลงโทษตัวเองไม่รับเงินเดือนจากต้นสังกัดเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แล้วก็พักงานเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ
จากช่วงคลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นว่า หมอปลาแล้วก็ภรรยาเนี่ยทำพิธีขอขมา
แต่เป็นการขอขมาหลวงปู่แสงต่อหน้ารูปเนี่ยนะคะ
ที่นั่งข้างด้านขวานี่ก็คือทิศไพรวันเนาะ
ทิศไพรวัลอีกย้ำแล้วนะคะว่าการที่ ทำพิธีขอขมาแบบนี้ไม่กลัวดราม่า
เพราะสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของกัลยาณมิตร
และนอกจากนี้นะคะก็เป็นการกลับมาไลฟ์สดคู่กันอีกครั้ง
กับ คู่พศบรรลือโลกนะคะก็คือ อาจารย์สมปองนะคะทิศสมปองนะคะ
ซึ่งเอาพูดว่าอะไรบ้างเอาดูช่วงบางตอนดีกว่าค่ะ

ผมรู้สึกว่าเคสนี้ส่วนที่เขาทำถูกก็ว่าไป

ถ้าเพื่อนพลาดแล้วเพื่อนซ้ำเติมอันนั้นไม่เรียกว่ากรยานมิตร

หน้าที่ของเราโดยความเป็นมิตรเพื่อนพลาด
มิตรพลาดเราก็ต้องมามาแนะนำเขา
อย่าไปจัดการอย่างเดียวมันต้องจัดสรรด้วย
ก็เลยอยากชวนเขาไปเวย์ในทางแบบจัดสรรสร้างสรรค์สิ่งดี

ก็ตามหัวข้อนี้เลยไลฟ์สดนี้เลยก็คือเต็มที่แล้วนะ
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนที่ท่านไพรวัลจะศึก
ตอนเป็นพระอยู่เวลาหมอปลาลงพื้นที่ไปไหน
นั่นไปนี่ไปปราบนั่นปราบนี่ให้ชาวบ้าน
เขาก็ไปด้วยกัน เป็นหมอปลากับพระมหาภัยวันที่ไปด้วยกัน ไปบ้าง
ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะหมอปลาเนี่ยไปปราบทิศ ก็เอาธรรมะเข้าไปนะฮะ

วรรณบุตรกับทิศสมปองนครไทยสงฆ์ค่ะ
หลังจากที่มีภาพการขอขมาหลวงปู่แสง
ไลฟ์หัวข้อวันนี้ก็คือเต็มที่แล้วนะ
ไพรวันออกตัวก่อนเลยบอกว่าที่เข้ามาช่วยเหลือ

และหมอปลาก็ไม่ดื้อไม่ดึงดันด้วยไม่ถือทิศถิยอมขอขมาด้วยดี
ส่วนทิศสมปองเองมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ

บอกขออะไรที่ไม่มีใครรังเกียจก็คือการขอโทษ
การให้ที่ไม่เสียอะไรเลยคือการให้อภัย

การที่หมอปลาและน้ำฟ้าไปขอขมาหลวงปู่แสงเป็นอารยวิธี
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจสังคม
น่าจะให้อภัยในความผิดพลาดครั้งนี้
แล้วก็ให้คำแนะนำไปที่หมอปลาด้วยนะคะ
บอกว่าต่อไปถ้าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา
จะต้องมีข้อมูลแล้วก็รู้ธรรมเนียมปฏิบัติเกี่ยวกับศาสนา
จะทำให้ภาพลักษณ์ที่ออกมาสุภาพดูดี
และไม่เกิดดราม่าหรือเสียงตำหนิตามมา อ่า
เพราะว่าพระอย่างเช่นหลวงปู่แสงท่านก็เป็นพระผู้ใหญ่
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ

พาไปดูที่วัดป่าหน่อยที่อำนาจเจริญ
ล่าสุดหลวงปู่แสงกลับไปที่วัดแล้ว
แต่ถามว่าลูกศิษย์หมอปลาทำพิธีขอเข้ามาแล้วให้อภัยไหม

บอกว่าอ้าวตอนบุกไปทำไมไปหาท่านถึงตัวตอนขอเข้ามา
ขอเข้ามาต่อหน้ารูปที่บ้านล่ะไม่ไปหาท่านล่ะ

คุณผู้ชมครับไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับที่อำนาจเจริญ

หลวงปู่แสงท่านกลับไปจำวัดที่นี่แล้วนะครับ

มีทั้งตำรวจมีทั้งเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง

เพาะลูกศิษย์และคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น

ลูกศิษย์ก็ทยอยเข้าไปตลอดทั้งวันนะครับ
แต่วัดเนี่ยไม่ให้สื่อมวลชนไปพบหลวงปู่แสงนะครับ

ท่านบางคนที่สนิทกันกับหลวงปู่ท่าน

บอกว่าหลวงปู่แสงท่านก็ยังยิ้มแย้มอยู่นะ
อารมณ์ดีท่านบอกว่าโอ้ยอยากมาหามาหาได้เลย
ซึ่งหลวงปู่เองท่านไม่ได้โกรธแค้นอะไรหมอปลาแล้ว

ฟังเสียงลูกศิษย์ที่ไปพบหลวงปู่ท่าน

หลวงปู่เป็นยังไงบ้างครับ
หลวงปู่ก็ไม่มีอะไรนะหลวงปู่ก็ปล่อยวางอยู่แล้ว
หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเบิกบานดี
ผมก็ไปนวดไปอะไรขาของท่าน

มีคนเขาถามอยู่บอกว่า
จะให้หมอปลาเข้ามาไหมหลวงปู่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยจะได้พูดได้จากัน
หลวงปู่พูดอย่างนั้นนะผมได้ยินกับหูเลยนะ

แต่ถามว่าลูกศิษย์คิดเห็นยังไง
ให้อภัยไหมที่หมอปลาเขาทำพิธีไปแล้วเนี่ย

การทำพิธีของหมอปลาในการขอขมา
ส่วนตัวคิดว่ามันไม่สมบูรณ์

เพราะเป็นการขอเข้ามาผ่านรูปถ่ายของหลวงปู่
ไม่ได้มาขอคำมาต่อหน้าหลวงปู่จริง

ตอนที่บุกมาเนี่ยโอ้โหกล้าเข้าไปบุกเข้าไปต่อหน้าท่าน
เวลาขอคำมาทำไมถึงไม่ไปขอคำมาต่อหน้าท่านล่ะ

และหากหมอปลาจะเข้าไปทางคณะกรรมการวัดก็ไม่ได้ปิดกั้น
ได้เลยเข้าไปลงพื้นที่ได้
แล้วก็จะไม่มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ไปทำอะไรหมอปลาอย่างแน่นอน
เพราะเมื่อสักครู่เราอ่านข่าวไปหมอปลาบอกว่ากลัว

อันนี้ลูกศิษย์บอกว่าตามสบายนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะฮะวันนี้
วันที่สิบห้าพฤษภาคมนะฮะ
จับตาเลยมีรายงานว่าบรรดาลูกศิษย์แล้วก็พระที่วัดเนี้ย
รวมตัวกันเพื่อปกป้องหลวงปู่แสง

นี่ฮะ เฟซบุ๊กนี้นะครับ

นะฮะก็มีการโพสต์เอาไว้เลยนะครับ
ประกาศรวมพลังสุขาสังคสะสามัคคี

ทำให้เกิดความสุขพรุ่งนี้คือวันนี้แหละ
วิสาขบูชา สิบห้า พฤษภาคม

ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ร่วมลงพระอุโบสถ

ที่อำนาจเจริญแล้วประชุมหามรือกัน

เพื่อเป็นการหาแนวทางป้องกัน
และรักษาดูแลหลวงปู่แสง

ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเวียนเทียน

ในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่สาราปฏิบัติธรรม

บูชาแก่ครูบาอาจารย์โดยพร้อมเพลียงกัน
แล้วก็หามรือถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถ้าหมอปลาจะไปทุกคนจะต้อนรับหรือเปล่า
นำหลวงปู่แสงไปรักษาด้วยนะคะ

และเมื่อวานนี้คณะแพทย์ผู้ที่ได้ทำการรักษา
ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงนะคะ
ก็มาบอกว่าพบว่ามีอาการอาพาธเนี่ยทั้งหมด สิบ โรค

นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลปริ้นอุบลราชธานี
นำคณะแพทย์ผู้ดูแลอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงยานวโรมากว่า ยี่สิบ ปี
มาร่วมกันแถลงข่าวแล้วก็มีการสรุปอาการอาพาธ
จากประวัติการรักษาทั้งหมดนะคะ
ประวัติการรักษาทั้งหมดก็คือหนึ่งการทำงานของทางเดินอาหารเนี่ยผิดปกติ
โรคหัวใจที่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างด้านซ้ายเนี่ยผิดปกติ
โรคความดันโลหิตสูงและโรคต่อมลูกหมากโต
ปวดหลังเนื่องจากว่ากระดูกสันหลังคด

โรคกระดูกพรุนโรคนอนหลับยาก
สมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ระยะที่หนึ่ง
ภาวะพฤติกรรมอารมณ์ที่ผิดปกติที่เกี่ยวกับสมองเสื่อม
อาการทั้งหมดนี้นะคะนายแพทย์สมฤทธิ์เวียงสมุทร
นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลหัวตะพานอำนาจเจริญ
ซึ่งให้การดูแลตั้งแต่หลวงปู่เริ่มอาพาธด้วยโรคของผู้สูงวัยทั่วไป

คุณหมอสมฤทธิ์อธิบายค่ะ
อธิบายถึงวิธีการดูแลหลวงปู่แสงที่แตกต่างจากผู้ป่วยทั่วไปว่า
แพทย์เนี่ยจะเดินทางไปที่วัด
เพราะหลวงปู่ไม่ประสงค์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลและไม่ชอบฉันยา

คือท่านเนี่ยจะห้ามผู้หญิงเข้าใกล้
แม้กระทั่งพยาบาลเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชาย

หลวงปู่ย้ายไปจำวัดที่จังหวัดเชียงใหม่
หมอที่นั่นเนี่ยก็รับช่วงต่อการรักษาไป
ต่อมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพระอุปถาก
โทรมาปรึกษาว่าหลวงปู่มีอาการแปลกไป
ก็คือถูกเนื้อต้องตัวลูกศิษย์ผู้หญิง

มีภาวะสมองฝ่อเนื่องจากว่าอายุมาก
โดยอาจเกี่ยวกับส่วนที่ควบคุมอารมณ์พฤติกรรม
จึงส่งผลต่อการแสดงออกแล้วก็แนะนำให้มาตรวจเพิ่ม
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครโทรมาแจ้งอีกนะคะ
หมอก็เลยเข้าใจเองว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วก็จบไป

หมอบอกว่าได้มีโอกาสกลับมาดูแลหลวงปู่อีกครั้ง
ที่วัดป่าดงสว่างธรรม
ก็พบว่าพระอุปถากเปลี่ยนหน้าไป
ก็คือพระที่เคยดูแลท่านที่เคย มีการพูดคุยสอบถามอาการ
รายงานอาการกันก่อนหน้านี้ไม่ใช่ชุดเดิมละ
ตรวจสอบไม่ได้ ว่าหลวงปู่แสงเนี่ยฉันยาครบหรือเปล่า
ก็เลยไม่รู้นะคะว่าเออจากที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้
พอมาเจอพระอุปถากชุดใหม่เนี่ยไม่รู้เลยว่าการดูแลเป็นอย่างไร
มาตรวจเพิ่มแล้วพบว่ามีภาวะอัลไซเมอร์ค่ะ
นอกจากนี้ยังพบโรคซิฟิลิสจากการตรวจ Rapid Test
แต่ก็ยังระบุไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเกิดจากสาเหตุใด
หรือตอนไหนโดยปัจจัยหนึ่งอาจเกิดจากผลของเชื้อ
มาลาเรียขึ้นสมองช่วงที่หลวงปู่ทุดงในป่านะคะ
นายแพทย์เสวตเสริมเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าหลวงปู่แสงเนี่ยมีประวัติไข้มาลาเรียขึ้นสมอง
เพราะว่าเคยทุดงในป่าแล้วก็ติดเชื้อมาลาเรียหนัก
ซึ่งในทางการแพทย์การตรวจซิฟิลิสเนี่ยอาจจะพบเชื้อลวงได้
ควรตรวจซ้ำเพื่อยืนยัน
หากสงสัยจริงอาจจะใช้วิธีการเจาะน้ำไขสันหลัง

ทีนี้ถามว่าส่วนภาวะอัลไซเมอร์ระยะที่หนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไร
มีโอกาสที่จะมีความจำถดถอย หรือไม่อย่างไร
กรณีการถามซ้ำๆพูดซ้ำๆเรื่องเดิมๆ

แต่ก็ยังสื่อสารแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่จะเป็นระยะที่สองหรือไม่
เรื่องนี้แพทย์เฉพาะทางยังคงต้องวินิจฉัยเพิ่มเติม
นี่เป็นการแถลงของคณะทีมแพทย์
ที่ทำการรักษาหลวงปู่แสงค่ะ
ครับ เรื่องนี้หลวงปู่แสงท่านเคยให้คำสอนเอาไว้เนอะ
หลักการคือให้อภัยซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
และเหมือนที่ลูกศิษย์บอกนะคะหลวงปู่บอกว่า
มาเลยเข้ามาเลยจะได้คุยกัน